เป็นผู้หญิงที่เขาเป็นนักศึกษาไปเป็นครูฝึกสอน แล้วทำโทษเด็กนักเรียน

นี่ครับท่านผู้ชมครับก็ขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับ
แต่ว่าคนที่เข้าไปเห็นมาเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ไม่ไหวนะฮะ
เป็นนักศึกษาที่เป็นครูฝึกสอนแล้วก็ลงโทษเด็กนักเรียนในชั้นเรียน
ให้ยกเก้าอี้วางไว้บนศีรษะแล้วก็ให้ลุกนั่ง
อาจจะมองว่าเป็นเรื่องสนุกสนาน แต่หลายคนบอกว่าอย่างนี้มันไม่เหมาะสมหรือเปล่า
มันอาจจะไม่ได้อันตรายถึงขั้นเด็กจะเป็นอะไรยังไง
แต่มันก็เป็นการลงโทษที่มันเกินเลยไปไหมแล้วยังมองเป็นเรื่องสนุก
ซึ่งเด็กเขาอาจจะไม่สนุกด้วยก็ได้ พ่อแม่ผู้ปกครองที่เขาเห็น ใช่ ใช่ค่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองที่เขาเห็นเขาอาจจะไม่สนุกด้วยก็ได้
นี่เราเบลอให้เอง นะแต่พอมีคนไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับเจ้าของคลิปเขาก็ลบโพสต์ไปแล้ว ใช่
คนที่นำคลิปนี้มาวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันไม่ถูกต้องเนี่ยบอกว่าเป็นแค่นักศึกษาฝึกสอน
ทำไมทำโทษเด็กแบบนี้แถมยังไปลงโซเชียลแบบภูมิใจอีก
ถ้าผู้ปกครองเขาจะฟ้องนี่ไม่ยากเลยนะที่คุณจะถูกฟ้อง
ระวังจะเรียนไม่จบนะนี่มาฝึกสอนอยู่การลงโทษเด็กเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างนะ
อย่างทางบวกก็คือเพิ่มสิ่งที่เขาไม่ชอบเพื่อลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์
อย่างเช่นไม่ส่งการบ้านก็ให้เด็กคัดลายมือสิบจบอย่างนี้
ในทางลบก็อย่างเช่นเอาสิ่งที่เขาชอบเนี่ยออกไปซะ
ถ้าเด็กไปเตะฟุตบอลในสนามแล้วทำสนามสกปรก ก็งดใช้สนามฟุตบอลหนึ่งสัปดาห์
มันต้องเป็นลักษณะอะไรแบบนี้ ไม่ใช่ว่าคุณไปทำโทษอะไรก็ไม่รู้
แล้วก็ถือโอกาสอัดคลิปแล้วไปลงโซเชียล อ่าแต่ว่าน้องเขาลบโพสต์ไปแล้วนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าการลงโทษที่ทำให้อับอายนี่มันไม่ได้นะคะ